อีกหนึ่งเรื่องชาวบ้านเขาบอกมาว่าโอ้โหเห็นแล้วรับไม่ได้จริง
วัยรุ่นค่ะไปมั่วสุมกันกลางป่า
แต่มั่วสุมในที่นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบสุรายาเสพติดหรืออะไรนะ

เป็นเหมือนกับห้อง คงไม่ต้องบอกว่าเขาเข้าไปทำอะไรกันในนั้น เหรอ

ถึงขั้นต้องปักป้าย safety zone เลยเหรอคะ

ก็อาจจะทำให้เห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะต้องทำให้เป็นเขตปลอดภัยแล้วล่ะ
นะคะนี่ตำรวจสพเมืองสมุทรสงครามค่ะมา
ตรวจค้นตรวจค้นที่ป่าละเมาะนี่เห็นภาพไหม โอ้อ้าว นี่นี่มีดมาฟันเลย
คือเขาเอาต้นไม้เนี่ยมาขึงผ้ากันเหมือนกับทำเป็นห้องอะอ่า
แต่ว่าต้องตัดต้นไม้เลยเหรอคะแค่เอาของออกได้ไหมอะ
ตัดต้นไม้ทิ้งเลยเหรออาจจะตัดแต่กิ่งกิ่งนี่โอ้โถต้นไม้
โดนทั้งขึ้นทั้งร่องเลยเนอะอ่าคือตรงนี้เนี่ยเป็นป่าละเมาะนะคะ
เดินเข้าไปประมาณห้าสิบเมตรก็เจอสถานที่อย่างนี้แหละค่ะเป็นที่นอนหกฟุตแบบพับได้วางอยู่ที่พื้น
ครับ มีหมอนผ้าห่มผ้าห่มอีกพื้นมาแขวนเอาไว้คล้ายกั้นเป็นห้อง
มีเสื้อในสภาพเก่าประมาณยี่สิบตัวบางตัวก็แขวนบางตัวก็วาง
ถุงยางอนามัยใช้แล้วอีกห้าชิ้นตำรวจก็เลยนี่
อันนี้รื้อด้วยด้วยหน้าที่นะไม่ได้รื้อด้วยความโมโหหรืออะไรนะคะ
เขาลื้อออกแล้วเอาไปเผาทิ้งเลยนะคะครับแล้วก็เอารั้วลวดหนามมาขวาง
ชยากรรมค่ะอืมจากการสืบสวนจากแหล่งข่าวเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ย

ของสาวประเภทสองที่มาสร้างเอาไว้
ช่วงค่ำก็จะมีชายขับรถเก๋งสีดำเข้ามาหาเพื่อร่วมหลับนอน
หรือว่ามามีอะไรกัน
เขาบอกว่าเป็นอย่างนี้มาหนึ่งอาทิตย์แล้ว
โอ้โห คือชาวบ้านเขาเลยกลัวว่าจะเป็นแหล่งมั่วสุม
ใช่เพราะมันคือมันดูแล้วมันก็อันตราย
เดี๋ยวเกิดเหตุอัธยกรรมเดี๋ยวอะไรยังไงมาเมาอะไรกันอย่างนั้นหรือเปล่า